ไอซ์โหลดแล้วคุณล่ะโหลดหรือยัง

ไปเลย แม่บ้านประจันบานสวัสดีค่ะ อ๋อมสกาวใจภูสวัสดิ์ค่ะ

ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่พี่บ้านควรรู้
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่น
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง ว้ายอะไรคะ เบื่อมากเลยอะวันนี้ costume อะไม่มี

แต่กาวก็แต่งเหมือนแม่ทำไมกาวไม่มีเครื่องประดับอะไรเหมือนแม่เลยอะ
ใจเย็นลูกวันนี้เป็นวันของแม่ซึ่งแม่จะพาคุณผู้ชมทางบ้านลูกลูกกาวเนี่ย
ไปพบกับแม่บ้านพารวย
โอ้โหลูกจ๋าวันนี้แม่ไปเจอธุรกิจธุรกิจหนึ่งที่มีแนวคิดแปลกใหม่

ใครที่อยากจะมีเครื่องประดับเก๋ไม่ซ้ำใครเนี่ยนะคะ

เพราะว่าธุรกิจนี้เป็นธุรกิจเครื่องประดับตามใจฉัน
แล้ววัสดุนะเก๋มากเป็นของเล่นลูกที่แบบเหลือใช้
ไม่ว่าจะเป็นโมเดลทหารโมเดลรถแข่งโมเดลยอดมนุษย์
เอามาได้หมดเลยแม้กระทั่งของใช้เล็กจุ๊กจิ๊กจุ๊กจิ๊กในบ้าน
ก็สามารถเอาเก็บมาทำเป็นเครื่องประดับได้เลย
แม่ของเล่นลูกของใช้แบบว่าในบ้งในบ้านเนี่ย

มันจะทำเงินได้สักเท่าไหร่เชียวแม่

ลูกฝันรายได้ได้เป็นล้านอะ

เท่านั้นยังไม่พอธุรกิจนี้นะเขาทำมากว่า ยี่สิบ ปี
โอ้โหไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้นะเนี่ย

เจ็ดหลักเลยเหรอ เจ็ดหลัก
แม่บ้านพารวย

Hi. Uh, how

โอเคค่ะแสดงว่าเป็นคนไทยใช่ไหมคะ
ไทยแท้เลยนะคะ

เปรี้ยวแซ่บกากันเปรี้ยวมากอันนี้เป็นเจ้าของร้านเลยนะคะ

อันนี้คือเป็นตัวเองใช่ไหมเนี่ยทั้งหมดทั้งมวล
นี่เป็นชุดอยู่บ้านอยู่บ้านอยู่บ้านเป็นอย่างนี้

เพราะว่าดูจากแบบลักษณะการแต่งตัวหน้าตาแบบการแต่งหน้าเนอะ

จุดเริ่มต้นทำไมถึงหันมาทำสินค้าแบบที่เราเห็นอยู่ข้างหน้านี้คะ
จริงแล้วเป็นคนชอบชอบชอบอันดับแรกคือ
ชอบแต่งตัวแต่ว่าเคยเห็นที่คนทั่วไปเขาใส่กัน
อย่างมุติอะไรฮิตทุกคนก็ฮิตใส่เหมือนกันไม่ชอบอย่างนั้น

โหแล้วทำไมต้องเป็นของเล่นนะคุณแอร์เนี่ยดูดิ
พยายามพยายามที่แรกพยายามหาหาว่าเราอยากได้อะไรที่มันไม่เหมือน
แต่ว่าเราชอบที่มันมาจากเรา
แล้วก็ลองทำดูทีแรกก็ลองแรกก็เลยลองทำดูแล้วโอเค
มีแบบเหมือนแบบเป็นคอสเพย์อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ได้เนี่ยอยากได้เนี่ยแต่ไม่อยากได้ตัวเท่านี้
เรามีตัวใหญ่อยู่ไหนอยู่บ้าน
อุ้ยอวดเราอีกแล้วเนี่ยดูสิต่างๆนานาก็มา
แล้วมันดูมีกิมมิกแล้วใส่ไปไหนมาไหนอะนะ

หลากหลายมากเลยคือจะมาจับแบบว่าสไตล์นั้นสไตล์นี้พูดไม่ได้เลย

แรกที่ทำออกมาขายเนี่ยมีสินค้าอะไรบ้างคะ

เพราะว่าบางอันบางอันก็ขายตั้งแต่ที่แรกก็ยังอยู่
ถ้าสั่งได้ค่ะอ๋อเหรอเพราะว่ามันความต้องการไม่เหมือนกัน
บางคนเขาใส่ไปปาร์ตี้โอ้เกิดค่ะชนะเลิศ

แล้วอย่างนี้มีขายที่ไหนจะเอาเป็นว่าไปขายครั้งแรกนี่ขายที่ไหนคะ

ขายจตุจักรก่อนเลยอันดับแรก อันดับแรกกับจตุจักรเลยค่ะ
คนไทยไม่ คนไทยมีประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่าเป็นคนไทยที่ต้องมั่นใจเป็น

แบบว่าเป็นอย่างนี้เลยแต่ว่าลูกค้าส่วนใหญ่ที่เดินมา
คนเรียบร้อยก็มีแต่ว่าเวลาเขาไปงานแฟนซี

เคยลองทำอย่างอื่นไม่ใช่

สามีก็ชอบความเป็นตัวของตัวเองของเรา เขาก็จะแบบว่าอุ๊ยเออเธอเป็นอย่างนั้น ใช่ค่ะใช่

เดือน สนุกมาก สนุกใหญ่เลยปีนแม่เนอะมีการแตก

ห้า ค่ะ นี่ก็เริ่มจะเริ่มอันต่อไป
จะเป็นเสื้อผ้า คือนี่อ๋อ ก็คือเป็นแบบว่าใครใส่ก็ได้เลย ไม่ไม่แต่จริง ๆ แล้วว่าเป็น free size แต่ว่า

ว่าไอ้เสื้อสีเทาเนี่ยมันเป็นเสื้อยูส
เสื้อที่ที่แบบว่าแฟนไม่ใส่ เป็นเสื้อของแฟน
ไม่ใส่ไม่ใส่เอามาก็จะไปทิ้งอะไรอยู่
ก็เพิ่มเข้าไปอย่างนี้สามีคุณนี่ก็ไม่ใช่พวกหนุ่มสลิมนะ
ไม่ไม่ใช่ L up นะ L L up นะเนี่ย
เอามาทำเป็นของผู้หญิงได้ไงก็นางก็ชอบประดิษฐ์ประดอยไงคุณแม่ นางชื่อแอร์อะแดปมั้ง แอร์อะแดปแอร์แอพพลาย
Everything Air เออแอร์เขาก็สามารถพลิกผันเปลี่ยนแปลงเป็นนู่นเป็นนี่

ผูกคอแม่เอาไปผูกคอนะ
ดูสิดูสิแบบไม่สร้างสรรค์ฟังแบบสร้างสรรค์ค่ะ

เลยเนาะเพราะว่าความโดดเด่นของเขานี่ไง

เฮ้ยตามกองถ่ายตามอะไรต่างเนี่ย
เขามาเอาเครื่องประดับร้านน้องแอร์ไปให้ใส่เลย

ซูโมกีค่ะ อ๋อพี่ซูโมกี

เพราะว่าคุณแม่เองนะเคยใส่นะเป็นกำไรอย่างนี้

บวกบวกบวกบวกบวกกันแล้วมีเครื่องบงเครื่องบินอะไร

เขาซื้อต่อเลยเก็บอยู่ที่บ้านน่ารักมาก มันมัน create ไงคุณผู้ชมเป็นอะไรที่แบบว่าไม่น่าเชื่อว่าจะเอามาเป็นเครื่องประดับได้

แต่อยากรู้เรื่องราคาแพงหรือเปล่า

ชิ้นไหนคะชิ้นไหนถูกสุด

อ่าอันนี้ที่รัดผม รัดผมที่รัดผมค่ะ

เอาถูกสุดที่ขายคือเก้าสิบบาทนี่ใช่ไหมคะแต่เขาไม่ใช่ไดโนเสาร์ธรรมดานะคะคุณไดโนเสาร์เขามีท้อง

สนุกสนานกับของเล่นกับคุณแอร์ค่ะ คายตะขาบออกมาเดี๋ยวนี้